ขอต้อนรับพี่ต้าพาราดอกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ต้าคะ ครั้งนี้เรามาเจอกันไม่ใช่มาดของนักร้อง แต่ว่าเป็นมาดของนักเขียน นอกจากมีผลงานเพลงแล้วมีผลงานเขียนด้วย เล่าถึงเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยมาเขียนได้ยังไงคะพี่ ครับ ฮะ ครับ ก็จริงๆแล้วคือเวลาทำอัลบั้ม
ก่อนหน้านี้ประมาณสิบกว่าปีผมเคยแบบนึกสนุกสนุกว่าถ้าจะทำอัลบั้มนึงเนี่ย
ถ้ามันขยายจากปกเนี่ยปกอัลบั้มเวลาคน อ่านเนี่ยให้มันเป็นเรื่องแบบคนเขาอ่านแป้งต่างๆเนี่ย อืม
ทำให้มันเป็นแบบข้อมูลเชิงลึกไปเลยเช่นที่มาของแต่ละเพลงอย่างละเอียดอะไรเงี้ย
ก็เลยลองเขียนเล่น ๆ ไปแล้วปรากฏว่า feedback ดีมาก
แฟนเพลงก็เลยบอกว่าถ้ามีอัลบั้มต่อไปอยากให้ทำแบบนี้อีกครับ
ก็เลยพอมีอัลบั้มจริงๆเนี่ยก็เลยมีเป็นหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา
ฮะทำไมเดี๋ยวนะมันดูเหงาเหงามันดูหลงเข้าไปในป่ายังไงก็ไม่รู้
ก็คือพูดได้ง่ายเป็นที่มาของอัลบั้มที่เพิ่งออกเลย

ที่มาแต่ละเพลงมีประวัติศาสตร์ยังไงเพลงนี้
ไปเจอเพื่อนอกหักร้องไห้ก็เลยแต่งปลอบใจอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันจะเป็นแบบเรื่องเล่าเรื่องเก็ดเล็กเก็ดน้อยคนอ่านเนี่ย
ก็อาจจะอินกับเพลงมากขึ้น
วนเวียนโวยวายไปกับเกมฝ่าด่านเราใจคือการเดินทางไปกับเกม และนี่ที่พกมาไอ้ต้นฉบับหรือเปล่าคะ?
อันนี้ก็เป็นเหมือนคือมีคนถามเยอะว่าเวลาแต่งเพลง
เขียนกันยังไง ผมก็เลยสมัยก่อน อ๋อ
ผมจะมีหนังสือแบบนี้ฮะอันนี้เก่า มาก เวลาแบบ ค่ะ
อันนี้เป็นหนังสือวงด้วยเวลาแต่งเพลงผมว่าว่างๆ
พอได้ไอเดียผมก็มานั่งขีด ขีดเขียนเขียน ค่ะ
อย่างเงี้ยฮะ ครับ เหมือนไปเจอข้อมูลอะไรมา ขับรถผ่านหรืออะไรนั่งรถผ่านก็เขียนเอาไว้ก่อน
ใช่มัน ก็จะแบบ ยิบยิบย่อย ๆแล้วก็ค่อยมาเหมือนร่างภาพสเก็ตไป แล้วเดี๋ยวเรามารวบรวมกันอืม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
กับเล่มนี้ค่ะความฝันในแดนสนธยาทำไมต้องชื่อ

คือเราอยากให้อิงกับชื่ออัลบั้มแต่ว่าชื่ออัลบั้มเนี่ยมันออกเป็นแพ็คคู่
มันเกี่ยวเพลงมันจะเป็นหลอนๆแบบแดนสนธยา
ทีนี้เราต้องการจะสื่อให้เห็นว่าหนังสือเล่มนี้สื่อไปถึงอัลบั้ม
ก็เลยไม่รู้จะทำไงก็เลยแปลเป็นภาษาไทยว่าความฝันในแดนสนธยา

ก็เลยกลายมาเป็นชื่อนี้ความฝันในแดนสนธยา ครับ

ถ้าใครอยากรู้จักพาราดอกลึกเข้าไปกว่านั้นอีกนะคะ
รวมถึงดีเทลรายละเอียดเพลงอื่นด้วยสามารถติดตามได้นะคะ